น้องไม่ได้เล่นน้ำนะฮะ หน้าขมำลงไปนะฮะ คือจังหวะพี่ชายอยู่
แถวนั้นก็ดึงอุ้มขึ้นมาพอดีนะฮะ
หลังจากได้ยินเสียงลูกสาวร้อง คุณแม่โพสต์คลิปเอาไว้นะครับ
บอกว่าเด็กห้ามคลาดสายตาแม้แต่วินาทีเดียว
และอีกคนคือหลานชายนะครับ แม่บอกใจ
ตากับหลานชายเนี่ยหันหลังแป๊บเดียวลูกสาว พลัดเนี่ย ตกลงไปในกระมังใส่น้ำ เคราะห์ดีหลานชายหันไปเห็นแล้วก็ดึงตัวขึ้นมาได้ทัน

คือกระมังที่ใส่น้ำอยู่หลังบ้านเนี่ยยายของเด็กเปิดน้ำใส่เอาไว้นะครับ
เพื่อเตรียมอาบน้ำให้กับหลานสาวนั่นแหละ แล้วหลานก็พลัดตกลงไป
ซึ่งตอนนี้เด็กปลอดภัยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณแม่ก็เลยเอาคลิปมาลงเอาไว้เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์กัน
หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความเป็นห่วงหนูน้อยคนนี้นะฮะ
บางคนก็แนะนำบอกโอ้โหถ้าจะเตรียมน้ำให้เด็กเนี่ย
บางทีอย่าเตรียมเลย นะหรือว่าคว่ำกระมังไปเลยก็ได้